บุรีรำค่ะพลาดนะคะที่จะทำสถิติชนะติดต่อกันมากที่สุดในลีกค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ทำได้เพียงแค่เสมอกับแบงคอกค่ะ
เปิดบ้านพบกับบุรีรัมยูไนเต็ดจ่าฝูงที่ชนะมาสี่นัดติดต่อกัน
แล้วก็ชนะต่อเนื่อง สิบห้า นัด นับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วค่ะ
นาทีนะคะเป็นบุรีรัมย์ที่ขึ้นนำก่อนจากพรรษาเหมวิบูลย์
โหม่งจังหวะเมื่อสักครู่เข้าไปนะคะแต่ว่าห้านาทีต่อมาค่ะ
แบงคอกก็ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยค่ะ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เกมมาถึงในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบห้าค่ะ
เป็นแบงคอกที่ขึ้นนำบ้างนะคะ หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งค่ะ
จากการยิงของร็อบสันเฟอร์นันเดส ยิงเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม
แต่ว่าบุรีรัมย์นะคะก็ไม่ยอมให้แบงคอกออกนำนานค่ะสองนาทีถัดมานะคะ
เอ็ดก้าบูโน่ค่ะก็ยิงง่ายๆให้บุรีรัมย์ตามตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง

งหน้าเมืองทองยูเนเต็ดที่เคยทำไว้ที่ สิบห้า นัดเท่ากัน
แต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้บุรีรัมย์ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงค่ะมี สิบสาม คะแนน
ส่วนแบงคอกรังอันดับที่หกตอนนี้มีแปดคะแนนค่ะ